สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
ที่ถูกตัดออกจากการเป็นสมาชิกมูลนิธิเนี่ยเมื่อปีไหนคะ?
ปี สองพันเก้า คุณลุงพร้อมกับเอ่
คล้ายๆกับแกนนำในกลุ่มของเราประมาณสักเก้าคนสิบคนนะคะที่ถูกตัดออก อ่า

ก็เพราะว่าลุงสอนถึงเรื่องของการไม่รับประทานเนื้อสัตว์
ลุงว่างฝือคือเขาสามารถที่จะสื่อสารกับทูตสวรรค์หรือว่ากับพระเจ้าได้ค่ะ
คือในพระคัมภีร์เขียนไว้หรือว่าลุงว่างฝือที่เรียกกันบอกว่ามันคือพิธีสารภาพบาป ใช่ไหม
เรียกถูกไหมสารภาพบาปใช่ไหม ใช่
ใช่ค่ะ ทูตสวรรค์จะเรียกให้ใครไปค่ะ มันไม่เห็นหน้าค่ะ แต่ว่าตัวใหญ่กว่าลุง แล้วก็คือเวลาเราสัมผัสกับมันหรือว่าจับโดนแขนมันนะคะ คือ มันไม่ได้เหี่ยวๆเหมือนลุงอะแขนขาก็ยาวคือเหมือนเป็นคนสูงค่ะ
เหมือนเป็นคนสูงแล้วเมื่อกี้บอกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
หัวเป็นผู้หญิงคือแบบว่าผมยาวๆเหมือนผู้หญิงอะค่ะ รูปร่างเหมือนผู้ชายค่ะ เพราะว่านิ้วมืออะไรคือมันใหญ่หมดค่ะ อะแล้วรูปร่างล่ะ
ทำวิกผมหลุดต่อหน้าต่อตาเขาเองด้วย
ต่อรองเลยนะฮะมีการต่อรองให้มีการล่วงละเมิดทางเพศ
คือมีการหลับนอนด้วยกันเลยเป็นอันนั้นเลย

เขาสัมผัสกายได้ว่ากายเหี่ยวไม่มีฟัน

ครับผมร่างกายเขาเหี่ยว คือเหมือนกับคนแก่

การให้ข่าวของทางองค์กรที่บอกว่า
การไม่รับประทานเนื้อสัตว์เป็นการสอนผิดเพี้ยน

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรายังจะตามต่อนะคะ
เพราะนับตั้งแต่วันแรกที่ทางรายการถามตรงจับประเด็นนี้
เอาว่ากันตรงนะคะมีการพาดพิงถึง
อาจจะไม่ได้พาดพิงบุคคลแต่มีการพาดพิงถึงชุดคำสอน
หรือลายลักษณอักษรที่เขียนเอาไว้นะคะ
ซึ่งจริงแล้วควรจะต้องเป็นชุดเดียวกันเข้าใจตรงกันนะคะ
เราก็เลยจัดต่อเนื่องกันมาสองวันแล้วนะคะคุณผู้ชม

สามซึ่งในแง่ของการพาดพิงและความเข้าใจที่อาจจะผิดไป
จนต้องออกมาแก้ต่างเพื่อให้เข้าใจว่า
อีกฝากนึงเขามีข้อมูลอีกชุดนึง
ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ถูกพูดถึงก่อนหน้านี้เนี่ย

แล้วก็ในส่วนของตัวคดีเองเนี่ย
วันนี้แขกรับเชิญจริงไม่ได้อยากจะพูดถึงมากเลย
กระทั่งการแตะต้องตัวบุคคลมากนักนะคะ

ก็อาจจะหลุดออกไปจากประเด็น
ซึ่งเป็นข่าวเป็นคดีได้ไม่เยอะนะคะ
ก่อนหน้านี้ที่เราตามคดีกัน
ที่มีความสำคัญไม่ใช่ลุกลันความเชื่อนะคะ
ไม่ได้ไปลดทอนศักดิ์ศรีของความเชื่อความศรัทธาของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
เพียงแต่ว่าเรื่องนี้นำไปสู่คดี
ซึ่งมีการแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้
คดีสองพื้นที่ในจังหวัดเพชรบูรณ์
จนเป็นที่มาว่าก็เพราะความเชื่อความศรัทธา
ทำให้มีการเปิดช่องจนเกิดเป็นเหตุการณ์เป็นคดีขึ้นได้
จึงเป็นที่มาเช่นเดียวกันว่าทำไม
ขออนุญาตคนที่เป็นสมาชิกคริสตจักรก่อนเลยนะคะ
ถ้าฉันใช้คำถามที่ตรงเกินไปนะคะ
หรือว่าใช้คำถามที่อาจจะไม่ค่อยเหมาะสม
ขออภัยจริงจะพยายามระมัดระวังเรื่องนี้นะคะ
ท่านแรกค่ะที่จะนั่งคุยกับเรานะคะ
ศาสนาอาจารย์ดรสุรเชษฐอินสมนะคะ
อาจารย์ภาควิชาศาสนศึกษามหาวิทยาลัยนานาชาติเอเชียแปซิฟิกนะคะ
ท่านถัดมาค่ะอาจารย์นิรติสัยอ้ายปัน
และศาสนาจารย์นิพิษพลพงธีคทัศน์

ถ้าใช้คำถามที่ตรงแล้วดูเหมือนกับ
ดูกล้าวไปไม่เหมาะสมกับวัฒนธรรมในศาสนาขออภัยไว้ก่อนนะคะแล้วก็ถ้าใช้บางคำถามที่มันดูไม่น่ารักก็ขออภัยไว้อีกด้วยขอถามจากความสงสัยนะคะขอถามจากความสงสัยเบื้องต้นครับ ครับ
แรกที่เรามาพูดคุยกันเราก็ให้แขกรับเชิญกลุ่มแรกในวันแรก
ได้พูดถึงว่าตกลงแล้วกลุ่มเขาเป็นใคร
ซึ่งเขาก็ย้ำแล้วย้ำอีกว่า
กลุ่มของเขาไม่ใช่รัฐธิ
แล้วคุณลุงว่างฝือที่เขาเรียกในกลุ่ม
ไม่ใช่หัวหน้ากลุ่มไม่ใช่เจ้ารัฐธิ
ไม่ใช่ใครไม่ใช่ใครที่ยิ่งใหญ่ในกลุ่มเขา
แต่ก็ยอมรับกันโดยพฤตินัยที่เราเห็นนะคะตามข่าว
ว่าก็เป็นคนที่เขาเชื่อและนับถือ
ซึ่งจำเป็นต้องพาดพิงมาที่คริสตจักรเซเว่นเดย์แอดเวนติสแห่งประเทศไทย
เพราะว่าถูกแยกต้องใช้คำว่าอะไรคะ
ถูกคัดชื่อออกตัดออกหรือขับออกหรือไล่ออกดิฉัน
ใช้คำว่าอะไรคะอาจารย์คะ คัดออก คัดออกจากการเป็นสมาชิกมูลนิธิคริส คัดออกครับ ครับ
จักร Seventh Day Adventist เอางี้ก่อนนะคะ เวลาเราบอกว่าคัดออกเนี่ยคือ

เพราะเขายังยืนยันว่าเขายังนับถือเหมือนเดิม
แค่ไม่ใช่สมาชิกมูลนิธิอาจารย์ก่อนค่ะ

มูลนิธิเนี่ยเราจัดตั้งขึ้นมา
เพื่อที่จะสำหรับในในเรื่องของการบริหารงานนะครับ
ส่วนตัวคริสตจักรเนี่ยนะครับ
คริสตจักรที่เรามีคือโบสถ์ต่างๆ ทั่วประเทศไทย
ก็จะมาอยู่ภายใต้มูลนิธิ นะครับ ค่ะ
และมูลนิธินี้ถือว่าเป็นองค์กรที่ทางรัฐบาลรับรอง
ส่วนการที่จะมาเป็นสมาชิก
ก็จะเป็นสมาชิกแต่ละคริสตจักร
แต่คริสตจักรแต่ละหรือโบสถ์แต่ละแห่งเนี่ยนะ
ทั่วประเทศไทยก็จะมาอยู่ภายใต้ของมูลนิธิอีกทีหนึ่ง

เพราะฉะนั้นการที่เขาบอกว่าที่บอกว่าเราต้องคัดชื่อเขาออก
ก็คือคัดชื่อออกจากคริสตจักรหรือออกจากโบสถ์นั้นเลย
ซึ่งเท่ากับว่าก็ออกจากการเป็นสมาชิกมูลนิธิ
คือมูลนิธิไม่ได้มีสมาชิกแบบที่เราคิด
เหมือนกับสมาชิกชมรมหรืออะไรแบบนั้นนะครับ ค่ะ
มูลนิธิก็คือเป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อ การบริหารงานขององค์กรของเรานะฮะ
เพราะว่าองค์กรของเราเป็นองค์กรการกุศลถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นมูลนิธิเนี่ยจึงจัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในการดำเนินงาน
ส่วนการถูกออกจากเป็นสมาชิกเนี่ยไม่ได้อยู่จากเกิดจากการเป็น สมาชิกของมูลนิธิ
เพราะว่าในในมูลนิธิเนี่ยเราก็มีคณะกรรมการถูกไหมครับ
อย่างผมเป็นกรรมการใช่ไหมครับอาจารย์ทั้งสองท่านก็เป็นกรรมการ
ดังนั้นเนี่ย สมาชิกในโบสถ์ของเราซึ่งมีหมื่นกว่าคนเนี่ยนะฮะประมาณ หมื่นสี่พัน คนเนี่ย
ไม่ได้เป็นสมาชิกของมูลนิธิ แต่ แต่เป็นมูล อ่าเป็นเป็นสมาชิกของแต่ละโบสถ์ อ๋อพอ เข้าใจ โครงสร้าง
ถ้าอยู่เชียงใหม่โบสถเชียงใหม่ในตัวเมืองเชียงใหม่ก็เป็นสมาชิกของโบสถ์เชียงใหม่
ถ้าอยู่กรุงเทพเช่นโรงพยาบาลมิชชั่นก็เป็นสมาชิกโบสถ์ของโรงพยาบาลมิชชั่นครับ
อะงั้นนี่ฉันถามอีกท่านค่ะอาจารย์นิรติศัยค่ะ
ตรงเลยนะคะเพราะอาจารย์เป็นประธานมูลนิธิ
ขอขออีกคำตอบ ความหมายเท่ากับว่ามีการคัดชื่อออกจริง ครับ

มีการคัดชื่อออกจริงแปลว่าคนที่โดนคัดชื่อออกเนี่ย
จะมาอ้างว่าเป็นสมาชิกของคริสตจักรเซเว่นเดย์แอดเวนติสไม่ได้

ก็นั่นหมายความว่าคริสตจักร Seventh Day Adventist
เมื่อถูกคัดชื่อออกจากโบสถ์ท้องถิ่นแล้ว
นั่นหมายความว่าทั่วโลกสากลก็ไม่ยอมรับแล้ว
ก็คือว่าขาดจากความเป็นสมาชิกของคริสตจักรเซเว่นเดย์แอดเวนติส
ไม่ได้มีสองชั้นอย่างตอนแรกวันแรกที่ดิฉันได้สัมภาษณ์
ซึ่งอาจารย์ทั้งสามท่านได้ชมแล้วนะคะ

ไม่ใช่คัดออกจากมูลนิธิแล้วยังอยู่ในคริสตจักร

อันนี้เรียนขออนุญาตนะคะอย่าหาว่าไม่น่ารัก
มันจำเป็นจะต้องมีสังกัดด้วยเหรอคะอาจารย์
คือเขาอาจจะถูกคัดออกก็จริงนะ
แต่เขายังเชื่อว่าเขายังยึดถือ
อาจจะมีบางอย่างที่ไม่ตรงกันนะคะ
เขายังเป็นอยู่เนี่ยเขานับแบบนั้นไม่ได้เหรอคะ?
ก็คือลิขสิทธิ์ทั่วโลก
ที่ที่ที่เป็นโลโก้ตัวนี้ก็คือทั่วโลก
คือจากเรามี สองร้อย กว่าประเทศที่มี
นั่นหมายความว่าในสารระบบคุณไม่มี
นั่นหมายความว่าไม่ได้เป็นสากล
เพราะว่าคุณไม่ได้อยู่ในคริสตจักรท้อนถิ่น
คุณก็ไม่มีในสารระบบทั่วโลก
ถ้ายังจะอ้างคำสอนลายลักษณอักษรหนังสือเล่มนั้น

ไม่ได้ เพราะว่าเอกสารทุกฉบับ

คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาไป

นั่นหมายความว่าคุณกำลังแอบอ้างชื่อ

พอเห็นสถานะแล้วเข้าใจแล้วนะคะ
ทีนี้ค่ะคำว่าคัดออก
คำว่าถามเลขาดีกว่าค่ะ
ให้เลขาช่วยตอบเรื่องงานแบบว่าดำเนินการแบบนี้นะคะ

คำว่าคัดออกเนี่ย มี

มีความรุนแรงแค่ไหนสำหรับการเป็นสมาชิกคะ?

คือคริสตจักรเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นองค์กรนะครับ
แล้วก็เวลาเรามีองค์กรเนี่ยเราต้องมีระเบียบนะครับเรา
เราต้องมี เขาเรียกว่าธรรมนูลของคริสตจักร

เรื่องของการคัดชื่อของสมาชิกออกเนี่ยเรา

คือการลงวินัย นะครับ
การคัดชื่อออกเป็นการลงวินัยที่สูงสุด
ที่คริสตจักรสามารถที่จะกระทำกับพี่น้องสมาชิก
ที่ไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามหลักการของคริสตจักรได้

ฉะนั้นเราเราใช้เวลานะครับ
นานพอสมควรที่จะตัดสินใจในเรื่องนี้นะครับ
ถึงสามปี ที่จะมีการ ส่ง กลุ่มบุคคลไป
เพื่อจะไปเจรจากลายเกลี่ยเพื่อจะไปวิงวอนขอร้อง
แม้กระทั่งว่าเราส่งกลุ่มของศิษยาภิบาลศาสนาจารย์
ที่เป็นพี่น้องชาติภัณฑ์เดียวกันไป
แล้วก็ส่งคนที่เป็นญาติพี่น้องไปขอร้อง
เพื่อจะให้เขากลับมาแล้วก็มาอยู่กับ หลักการของคริสตจักร
แต่ว่าเมื่อเขาปฏิเสธเสียงแข็งแล้วเนี่ยในที่สุดแล้ว
เราก็ถึงจะต้องใช้มาตรการนี้
เพื่อคัดรายชื่อของพี่น้องสมาชิกเหล่านี้ออก
ซึ่งเราก็เราก็มีความเสียใจที่ที่เราได้ตัดสินใจไป
เพราะว่าเขาจะหลุดออกจากการเป็นนะครับศาสนิก

นี่คือบทลงโทษที่แรงที่สุด เอ่อถ้าเอ่อ แรงที่สุดครับ
อาจารย์ทุกท่านใช้คำว่าคัดออกนะคะ มันคือการไล่ออกป่ะคะ
มันเหมือนกับลักษณะของการไล่ออก
แต่ว่าในความหมายของคริสตศาสนา

พระเยซูได้มอบอำนาจให้กับคริสตจักร
ในการที่จะ รับ
คนเนี่ยเข้ามาสู่แผ่นดินของพระเจ้า
ฉะนั้นมันเหมือนกับว่าเป็นประตู
ฉะนั้นใครก็ตามที่ถูกคัดชื่อออกจากการเป็นสมาชิกเนี่ย
เหมือนกับเขาได้ได้พลาดโอกาสนั้นไป

คือเข้าใจว่าจริงเป็นคำถามที่ก็ฟังแล้วอึดอัด

ขอกลับมาที่อาจารย์สุรเชษค่ะ
อาจารย์คะคือจากคำเล่าจากคำเล่า

เหมือนมีข้อใหญ่อยู่ข้อเดียวเองนะคะ
ที่ออกมาที่ถูกคัดออกมาเนี่ย
เหมือนแค่เรื่องกินเนื้อสัตว์กับไม่กินเนื้อสัตว์เองนะคะ
คือซึ่งวันนั้นดิฉันก็งงมาก

ท่านไหนก็ได้ค่ะจะเล่าข้อเท็จจริงอีกฝั่งยังไงคะ
ผมขออธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่า
ในเรื่องของการกินหรือไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ย
ไม่ได้อยู่ในหลักข้อเชื่อของพระคัมภีร์เลย

ก็ไม่ในใน ยี่สิบแปด ข้อที่เราถือว่าเป็นหลักข้อเชื่อของคริสตจักรเนี่ย ค่ะ
ก็ไม่ได้มีข้อไหนที่ห้ามไม่ให้กินเนื้อสัตว์

นางเอเลนจีไว้อะไรเขียน

เราเชื่อว่านางเอเลนจีไวท์เนี่ย
เป็นผู้ที่ได้รับข่าวสารมาจากพระเจ้า
แล้วเป็นผู้ที่เขียนหนังสือ
และหนังสือที่นางเอเลนจีไวท์เขียนเนี่ยนะครับก็

หนังสืออธิบายพระคัมภีร์
ก็คืออธิบายความในพระคัมภีร์ให้เข้าใจชัดเจนมากขึ้นนะครับ

ใช่ครับเพราะว่าพระคัมภีร์เนี่ยเขียนใช้เวลา
หลายพันปีที่เขียนแล้วก็
ก็จะมีในในแวดวงของคริสตศาสนาเนี่ยนะครับ

โอ้มีเยอะแยะครับมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น
มีเล่มไหนไหมคะอาจารย์ที่ไม่ให้กินเนื้อสัตว์

ไม่ได้บอกว่าไม่มีข้อไหนที่บอกว่า

เดี๋ยวนะคะคือในพระคัมภีร์ที่เราพูดถึงคือ

คือในพระคัมภีร์อาจารย์ยืนยันว่าไม่ได้มีการเขียนไว้

แล้วคำอธิบายไม่ว่าจะเป็นของนางเอเลนจีไว้

ผมย้อนกลับไปที่พระคัมภีร์เล่มแรกนะครับ

และข้อบทที่หนึ่งข้อยี่สิบ

อาหารที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้สำหรับมนุษย์เนี่ย

เนี่ยในคัมภีร์ไบเบิลได้บอกว่า

นะครับและพระเจ้าได้ทรงชำระโลกนี้แล้วนะครับ

ให้อนุญาตให้กินเนื้อสัตว์ได้

แล้วก็ต่อมาเนี่ยเมื่อ

ออกมาจากประเทศอียิปต์นะครับแล้วก็
พระเจ้าก็ให้กำหนดกฎเกณฑ์ไว้ว่า
เนื้อสัตว์ชนิดไหนที่กินได้

คือถ้าสมมุติเราขมวดรวมทั้งหมดเนี่ยนะคะ

ไม่ได้มีการเขียนไว้ว่าห้าม

ให้หรือไม่ให้ห้ามหรือแนะนำ

นี่ไม่ใช่ข้อถกเถียงกันในคนที่นับถือ

ไม่เคยเถียงกันเรื่องเนื้อสัตว์กินไม่กิน
ไม่มีครับแนะนำห้ามไม่เคยมีข้อถกเถียงนี้เหรอคะ?

เจ็ดคดี ทีนี้ที่ฉันต้องถาม
เพราะว่าเขากลุ่มที่ออกมา
ก็บอกว่าตัวเองถูกตัดออกมา

ออกมาเป็นกระดาษเนี่ยนะเขียนออกมาเนี่ยนะคะ
ซึ่งเขาเชื่อ
ในสิ่งที่ลุงว่างฝือของเขาเขียน

นั่นคือเข้มงวดเข้มงวด กลัวตั้งคำถามไม่ค่อยดีค่ะ ไม่ไม่อยาก
เกิดความขัดแย้งคืออาจารย์ค่ะอาจารย์อาจารย์นิรติศัยคือ ตอนนี้เนี่ย เอางี้ตอนนู้นก่อน
ตอนนู้นที่ก่อนจะมีการคัดออก

หรือคนนี้

จนกระทั่งมาถึงว่าจำเป็นต้องคัดออกแล้วคะ
หลักคำสอน ที่ เอาเท่า ที่สบายใจที่จะตอบค่ะ
นี่คือจุดหลักที่
ซึ่งจะพูดรายละเอียดแล้วมันเยอะ

เลขาธิการน่าจะมีข้อมูล
ชุดแรกออกกี่คนคะอาจารย์ ครับออกสี่คนด้วยกันนะครับ
ชุดแรกสี่คนคือในข่าวมีชื่อนะ ครับ
ชุดแรกสี่คนรวมรวมตัวลุงว่างฝือของทางกลุ่มด้วยใช่ไหมคะ ครับ
ตอนที่ออกมีความขัดแย้งกันภายในไหมคะ
คือสิ่งที่เขาเขียนเนี่ย มันสร้างความแตกแยก

ก็คือสมาชิกแตกแยกกันเป็นกลุ่มเป็นพวก
นะครับ แล้วเราไม่สามารถที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้มันดำเนินการต่อไปได้
เพราะว่า งานของทางด้านศาสนามันจะไม่มันจะไม่ไปไหน
ฉะนั้นก็จึงมีการแจ้งเตือน
อย่างที่ผมได้ได้พูดไปเมื่อกี้ว่ามีคณะกรรมการหลายชุดมากที่เราพยายาม

ขอลองแทรกนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่ทางอาจารย์นิพิษพลบอก
คือมีความพยายามอยู่สามปีใช้หลายรูปแบบ
แบบนะคะเอาล่ะแต่สุดท้ายมีการคัดออกเบื้องต้นเนี่ยคือสี่ครั้งแรก
สี่คน ซึ่งรวมทั้งหมดกี่คนจนจบเรื่องคะ สี่ท่านด้วยกัน
ที่มีรายชื่ออยู่เนี่ยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดชื่อ
ชื่อนี่คือทีเดียวหลังสี่คนเลยป่ะ
ไม่ต่างต่างต่างกรรมต่างวาระเพราะว่า ระเบียบของการคัดรายชื่อ
ของสมาชิกออกจากคริสตจักรเนี่ย
จะดำเนินการโดยผ่านคณะกรรมการของคริสตจักรในแต่ละคริสตจักรในท้องถิ่น
แล้วก็มีพี่น้องสมาชิกให้ความเห็นชอบ
แล้วเขาเหล่านั้นจะส่งรายชื่อมาให้ทางส่วนกลางเพื่อจะทำการบันทึกรับทราบ คือมี
คือมีลำดับมีลำดับพิธีวิธีใน

ขอปิดท้ายช่วงแรกแบบนี้ก่อนนะคะ
อาจารย์นิรติศัยคะ มีการสารภาพบาปไหมคะ?

มีพิธีหรือวิธีที่เหมือนกับต้องทดสอบจิตใจสมาชิกไหมคะ

ที่ต้องไปรวมกลุ่มทำกิจกรรมกัน

มีเข้าค่ายเยาวชน

มีแต่ว่าเราไม่ได้มีแบบชำระบาปแบบนั้น
ค่ายที่ว่าคือไปนอกสถานที่

ไม่ครับเป็นค่ายลูกเสือต่างอะไรอย่างนี้

แต่ว่าเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้มีการสารภาพบาปแบบนั้น
เป็นกิจกรรมเฉพาะกลุ่มเยาวชนจะมารวมกัน
เพื่อจะเสริมกำลังซึ่งกันและกัน

สมาชิกสมาชิกของคริสตจักรเนี่ยนะคะ
ต้องเหมือนกับเหมือนกับถูกสังเกต
หรือถูกทดสอบวัดจิตใจไหมคะ
ว่าหวั่นไหวไหมอ่อนแอไหม
เริ่มออกนอกลู่คำสอนของพระเจ้าหรือเปล่า

คือจะไม่ถูกเหมือนกับแบบมองตอนนี้จิตใจเริ่มอ่อนแอแล้วตอนนี้จิตใจเริ่มหวั่นไหว
มีไหมคะที่สมาชิกจะโดนจับตาแบบนี้?

เดี๋ยวผมขอแทรกนิดนึงนะครับ

ถามว่าถ้ามีแบบของของคุณว่านฝือเนี่ย

แต่ถ้าพูดถึงการสารภาพบาปเนี่ย
ตามหลักคำสอนของพระคริสตธรรมคัมภีร์มี
เพียงแต่ว่าเป็นการสารภาพบาปของคนคนนั้นกับพระเจ้าโดยตรง

ในแบบโปรเตสแตนต์เนี่ยเราก็คือ
ทุกคนสามารถที่จะอธิษฐานขอพระเจ้าชำระบาปได้โดยตรง
เพราะว่าเราเชื่อพระเยซูพระเยซูผู้ทรงชำระบาปให้เราแล้ว ค่ะ
พระองค์เป็นผู้ชำระบาปให้แก่เราเรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นเมื่อถามว่าการสารภาพบาปเนี่ย
ถามว่าส่วนตัวผมนะฮะ ค่ะ
ผมอธิษฐานทุกวันเพื่อขอพระเจ้าทรงช่วยให้ผมเนี่ย
สำนึกว่าวันวันที่หนึ่งวันที่ผ่านมา หรือผมได้กระทำสิ่งใดที่ล่วงละเมิดต่อพระองค์ ค่ะ

ผมจะสารภาพต่อพระเจ้าเสมอ

ตอนแรกจะถามตอนนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาต้องถามต่อค่ะ

มีซาตานหรือเปล่า

แต่ต้องผ่านก่อนว่ามีหรือไม่มีปีศาจกับซาตานสักครู่ค่ะ
คิดเพื่อขับเคลื่อนชีวิตให้เหนือใคร
คุณผู้ชมค่ะคือข่าวที่มาเนี่ยนะคะ

ถึงคัมภีร์ไบเบิลแล้วนะคะ
คัมภีร์แล้วก็มีการพูดถึงคนที่เขียนอธิบาย

ซึ่งก็เป็นที่มาของการถูกคัดออก
จากการเป็นสมาชิกคริสตจักรนะคะ

คำตอบมีอยู่ในรายการสามตอนด้วยกันนะคะ
แล้วก็เป็นที่มาของการมีกลุ่ม

หรือคุณเล่าย่างนะคะ
แล้วก็เป็นที่มาของพิธีกรรมจะเรียกว่าพิธีกรรม
หรือไม่ก็แล้วแต่แต่ว่ามันเกิดลักษณะแบบนี้ขึ้น
แล้วก็ที่มาเป็นเรื่องขึ้นจริงเนี่ย

ถูกแจ้งความดำเนินคดีไปทั้งหมดเจ็ดคดีด้วยกัน

กลับมาค่ะเมื่อสักครู่นี้ถาม

ไม่มีสารภาพบาปไม่มีชำระบาป

คือถ้าเป็นแบบที่ต้องมีคน
เป็นสื่อให้หรือทำอย่างที่

ไม่มีครับ นะคะแต่มี

สารภาพบาปกับพระเจ้าเหรอคะ?

คือคริสเตียนคริสเตียนสามารถสารภาพบาปกับพระเจ้าได้โดยตรง

คือที่เราเห็นในหนังในหนังค่ะ

ก็พูดสารภาพสิ่งที่เรารู้สึกทำผิดมาอย่างนี้ค่ะ

การสารภาพแบบคาทอลิกนะครับ

ไม่มีสื่อกลางนะคะ คือคือคือมัน

คือเหมือนกับเป็นคนกลางที่
เราเข้าถึงพระเจ้าได้โดยตรง

ดังนั้นเนี่ยเวลาที่คริสเตียนอธิษฐานต่อพระเจ้าเนี่ย
เราจึงอธิษฐานในพระนามของพระเยซู ค่ะ

ดังนั้นเราจึงเข้าถึงพระเจ้าได้

ไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะมาขั้นกลางว่า

อาจารย์นิพิษพลค่ะในเรื่องของการจัดกิจกรรม
ใช้คำผิดขออภัยนะไม่ว่าจะเรียกว่าพิธีกรรม
วิธีการหรือกิจกรรมก็แล้วแต่

อันนี้เข้าใจตรงกันนะคะในลักษณะที่

การทำกิจกรรมของสมาชิก ออกค่าย เข้าค่ายมี
เวลาเข้าค่ายต้องไปเข้าในป่าเท่านั้นไหมคะต้องในป่าเท่านั้นไหมคะ อ่าไม่ไม่

คือหลักของคริสตจักรของเราเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของความปลอดภัย
นะครับ แล้วก็ เวลาเราจะจัดกิจกรรมแต่ละอย่างเนี่ย
จะต้องมีการ เขาเรียกว่ากันกรองนะครับข้อมูลอะไรต่างๆที่จะนำไปให้กับเยาวชน
ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราจัดกิจกรรมเนี่ยเราจะหาวิทยากรที่มีความรู้เฉพาะด้าน ค่ะ
มาเพื่อที่จะอบรมสั่งสอนเยาวชนปลูกฝังให้เขาเป็นคนดี
ไม่มีการนำเยาวชนไปทดสอบความอดทนใดๆทั้งนั้น
กิจกรรมเข้าค่ายที่มีเนี่ยมีด่านแบบ
ทดสอบจิตใจความเข้มแข็ง ของจิตใจไม่หวั่นไหวแน่วแน่
อันนี้มีด่านแบบนั้นไหมคะในค่าย
ไม่มีครับสิ่งเหล่านี้มันจะไม่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาครับ
กิจกรรมเข้าค่ายที่มีเนี่ยนะคะของคริสตจักรเนี่ยมีไหมคะ
ที่เหมือนกับแบ่งกลุ่ม ว่าเป็นเด็กผู้หญิงเป็นผู้หญิง เด็กผู้ชายเป็นผู้ชาย
คือมีแบ่งแบบนี้ไหมคะมีกิจกรรมลักษณะที่แบ่ง
ของการจัดค่ายเราเราในคริสตจักรของเราเรามีชมรม Pathfinder
คล้ายๆกับลูกเสือ นะครับหลักสูตรทุกอย่างจะเป็นเหมือนลูกเสือ นะฮะ ค่ะ
ที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการฝึกจิตหรือว่าการทดสอบความแข็งแกร่งทางด้านจิตวิญญาณ
แต่จะเป็นเรื่องของ แล้วมีต้องต้องแบ่งแบบเฉพาะเด็กผู้หญิงเฉพาะเด็กผู้ชายผู้หญิงผู้ชาย
ต้องแบ่งขนาดนี้ไหม ไม่ไม่มีไม่มี

ก็คือมีตามพระคัมภีร์ไบเบิ้ลมี
แต่ว่าเราไม่เคยเห็นซาตานมาทดสอบแบบนี้ ในในการเป็นคริสเตียนเราไม่เคยมีแบบนี้

พูดถึงซาตานที่สมาชิกคริสตจักรพูดถึงเนี่ยคือซาตานซาตานคืออะไร
หรือซาตานเป็นใครซาตานมายังไงคะ
ในความเชื่อของคริสตจักร Seventh Day Adventist ก็คือว่า
ตามไบเบิลก็คือว่าซาตานก็คือว่าเป็นทูต ที่พระเจ้าได้สร้างขึ้นมา
และก็กบฏต่อพระเจ้าบนสวรรค์แล้วก็ได้ลงมาในโลกนี้
นี่คือทูต แล้วก็ทูตเหล่านี้ ก็เป็นทูตแห่งความชั่วที่อยู่ในโลกนี้
ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นเป็นตัวตนอย่างที่ที่เขากล่าวอ้างกันว่ามา
แต่ต้องสัมผัสมาเขย่ามาตีมาอะไรเราไม่ได้เราไม่เคยสัมผัสแบบนี้
ในความหมายนี้ค่ะในความหมายของซาตานที่ว่านี้ที่มาแบบนี้เนี่ยนะคะ ความหมายเนี่ยเหมือนกับ พูดเป็นสัญลักษณ์แทน
เหมือนกับอุปสรรคสิ่งความยากลำบากที่ทดสอบตัวเรา
หรือหมายถึงตัวเป็นๆของซาตานคะความหมายอะค่ะ มีตัวตนเป็นๆเดิน

อาจารย์ถอนหายใจกับคำถามดิฉันด้วย ผม
ผมเป็นคริสเตียนมา สี่สิบสี่ ปี นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยิน ค่ะ
ที่เรื่องเกี่ยวกับซาตานเนี่ยที่ซาตานเข้ามาเป็นตัวตน
แล้วก็มาจับต้องมาบังคับขู่เข็นอะไรอย่างนี้นะครับ

ปีศาจก็คือ เราเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของซาตานนั่นเอง
คือซาตานเนี่ยก็คือทูตของพระเจ้าในอดีตที่ถูกขับออกมาจากสวรรค์
แล้วก็มีพักพวกของเขา
แล้วก็ส่วนคนไทยเราจะเรียกปีศาจเป็นผีหรืออะไรก็ตาม
แต่เราถือว่านั่นก็คือ ซาตานก็คือ ผู้นำความชั่วร้าย
ซึ่งเป็นซาตานเป็นศัตรูของพระเจ้ามีตัวตนจริงนะครับ
ในพระคริสตธรรมคัมภีร์สอนไว้อย่างนั้นว่ามีตัวตนจริง

เดินลงมาทดสอบอะไรอย่างนี้
อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่
มันอาจจะเป็นความเชื่อพื้นฐานดั้งเดิมของคนที่ที่มีประสบการณ์แบบนี้

หรืออาจจะไหว้ผีมาก่อนหรืออะไรแบบนั้นมากกว่า
แต่ในความเห็นของผมนะครับก็คือว่า
ถ้าสมมุติว่าซาตานหรือมารจะมาทดลองผมเนี่ย
ผมไม่จำเป็นต้องเข้าไปในป่าเพื่อให้มันมาทดลอง
เพราะมันสามารถทดลองผมได้ตลอดเวลา

มันอาจจะชักชวนผมไปทำในสิ่งที่ไม่ควรจะทำ
ให้ผมไปในสถานที่ที่ผมไม่ควรจะไป

ที่จริงเนี่ยผีมารซาตานอาจจะมาในรูปแบบของ
คนที่หลงไหลในสิ่งเสพติด
หรือ คือปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปตามไปตาม ความความปรารถนาของของของจิตใจของเนื้อหนังตัวเองเข้าใจค่ะ
คือไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเป็นผีเป็นสางอะไรมาให้เห็นตัว
ไม่มีตัวแบบมาตีได้ มาทดสอบ อืม ครับ
แล้วก็ไม่มาแบบมาสิงใครคนใดคนหนึ่ง

คือถ้าผีสิงเนี่ยเป็นไปได้

ไม่เอาผีค่ะอาจารย์หมายถึงซาตานหรือปีศาจเนี่ย
มาสิงคนนึงแล้วก็เหมือนมาทดสอบอะ
มาสิงใครคนใดคนหนึ่งที่ที่สื่อสารกับซาตานปีศาจได้มีไหมคะ?

พยายามให้เห็นภาพชัดว่าในทุกรูปแบบ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะคุณผู้ชม

ณตอนนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จาก Seventh-day Adventist แห่งประเทศไทยบ้าง

ดำเนินคดีกันแล้วด้วยสักครู่ค่ะ

แบ่งแบบนี้คือกิจกรรมก็คือเป็นกิจกรรมรวม
คือมันขึ้นอยู่กับลักษณะของกิจกรรม นะครับ อ่า
เป้าหมายของการจัดกิจกรรม ค่ะ

มันเหมาะสมกับเพศกับ วัยนะ ครับ อ่าอย่างเช่นเด็กผู้หญิงเขา ไม่สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมอะไรที่มันต้องใช้ กำลังอืมอืม
ก็อาจจะต้องแยก นะฮะ แต่ว่าในการกิจกรรมจัดกิจกรรมเหล่านี้สำหรับเยาวชนเนี่ยอ๋อเป็น ลักษณะนั้น
ถ้าจะเป็นกิจกรรมแบบ ใช้แรงใช้อะไรเนี่ยมันมันจะไม่มีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนา
กิจกรรมเหล่านี้จะเป็นกิจกรรมเพื่อจะให้เด็กมีความสนุกสนานนะครับแต่ว่าเราก็จะแยกอีกส่วนหนึ่ง
เพื่อจะอบรมสั่งสอนในเรื่องของจริยธรรมศิลธรรมนะครับ
อาจารย์บอกคือเป็นเรื่องของตัวกิจกรรมเองไม่ได้เกี่ยวกับการแบ่งตามคำสอนหรือใด

ที่ถามอย่างนี้ไม่ใช่อะไรค่ะจะกลับมาค่ะ
ถามอาจารย์นิรติศัยด้วยก็ได้ค่ะว่า
โดยเฉพาะมีไหมคะตามคำสอน

แล้วก็นั่งรวมกันทั้งหมดในในการที่จะเชิญผู้รู้มันบรรยาย
ทุกคนนั่งฟังเหมือนกับที่เราไปเรียนธรรมะในวัด
หรือว่าที่ใดก็ตาม เราจะเป็นลักษณะในรูปแบบนั้น
และจะมีการแยกว่าชายไปนอนหอนี้หญิงไปนอนหอนี้
ก็คือแล้วตอนเช้าเราก็มาทำเมื่อกับเรามาทำวัด
ก็คือเราก็มีสารอาจารย์มาสอน
มีกิจกรรมแบบนี้ไหมคะอาจารย์ค่ะ
มีกิจกรรมที่เหมือนกับเป็นรายบุคคล

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นข่าวใหญ่มากนะคะอ่า
กระทบยังไงบ้างกับสมาชิกท่านอื่นๆในคริสตจักรอีกจำนวนมากคะ
ก็ถ้าถามว่าชื่อเสียงของคริสตจักร Seventh Day Adventist ณเวลานี้เราก็ได้รับผลกระทบ
จากสิ่งที่เขาแอบอ้าง

เรามีคำสอนแบบนี้เหรอในคริสตจักรเซเว่นเดย์แอดเวนติส
ซึ่งเราไม่มีแบบที่เขาทำกัน
ดังนั้นก็เลยมีผลกระทบต่อโดยตรงต่อคริสตจักรเซเว่นเดย์แอดเวนติส
ซึ่งคนที่ไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งในคริสตจักรเซเว่นเดย์แอดเวนติส

เอ๊ะกลุ่มนี้เขาก็อ้างบอกว่าคริสตจักรเซเว่นเดย์แอดเวนติสเขาเป็นสมาชิก
ดังนั้นทำให้คริสตจักร Seventh Day Adventist นั้นได้รับผลกระทบ
ในไม่ว่าจะเป็นในระดับท้องถิ่น ต่างจังหวัด
ก็มีเสียงที่เกิดขึ้นว่า
เอ๊ะทำไมคริสตจักร Seventh Day Adventist สอนแบบนี้เหรอ
แต่จริงแล้วเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
หรือไม่มีคำสอนแบบนั้นที่ปฏิบัติแบบนั้น
ดังนั้นก็เลยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันมีผลกระทบ

จริงแล้วตั้งแต่มีการคัดชื่อของร้อยกว่าคนออกเนี่ยนะคะ

เรียนเข้าใจถูกไหมว่ายังไงคริสตจักรก็อาจจะต้องตามข่าวอยู่เนืองๆ
ว่ามีกิจกรรมอะไรมีการพูดถึงคำสอนหรือตัวคริสตจักรแบบไหนบ้าง
คือน่าจะมีการตามอยู่เรื่อยใช่ไหมคะ
คือในระหว่างตั้งแต่คัดชื่อออกจนกระทั่งมีกิจกรรมต่างมา
มีการพยายามติดต่อเพื่อทำความเข้าใจ
หรืออย่างน้อยก็ห้ามเอาชื่อไปอ้างหรือมีการติดต่อกันอยู่ไหมคะ?
เราหลังจากที่เราได้ตัดชื่อของคนกลุ่มนี้ออกไปแล้วเนี่ยเรา
แล้วก็ไม่ค่อยได้รับรู้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมไม่ว่าจะเป็น ความเคลื่อนไหวอะไรต่าง

เพราะถือว่าเขาไม่ใช่สมาชิกของเราแล้วไงฮะ
นี่งั้นขอหนึ่งนาทีสุดท้ายขอคำถามนี้เลยค่ะชัวร์ค่ะอาจารย์

ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นเนี่ยนะคะสุดท้ายแล้ว
ถ้าในกลุ่มที่ถูกคัดออก ครับ
อยากจะกลับเข้าเป็นสมาชิก รับไหมคะ?
คือตามหลักของคำสอนของพระคัมภีร์นะครับ

ไม่ว่าคนนั้นจะทำผิดมากน้อยแค่ไหน
เรายินดีรับเขากลับนะครับ
ยินดีรับเขากลับเมื่อเขายอมรับและสารภาพต่อพระเจ้า
ว่าสิ่งที่เขาทำไปนั้นหรือสิ่งที่เขาเชื่อนั้นไม่ถูกต้อง
แล้วกลับมาปฏิบัติเหมือนกับศาสนิกของเรา

ขอแทรกเข้าไปอีก สามสิบ วิสุดท้ายค่ะ
แม้ว่าคนที่อยากจะกลับมานั้นคือคนที่ชื่อเล่าย่าง
ก็ให้กลับได้เหรอคะ อ่า ครับ ทำไมครับทำไมเราถึงยินดีรับ
เพราะว่าพระเยซูมาไถ่ทุกคน
ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนบาปหนาขนาดไหน พระเจ้าให้อภัยเขาได้

เราเป็นเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเนี่ย
เราต้องอ้าแขนรับเขาแต่มีเงื่อนไขว่าเขาจะต้องละทิ้งสิ่งที่เขาได้ปฏิบัติ
และสิ่งที่เขาสอนทั้งหมดแล้วกลับมาเหมือนกับคุณเล่าย่าง
คนเดิมที่ครั้งแรกก่อนที่เขาตอนตอนที่เขายังเป็นสมาชิกของเราและ
และในกรณีที่ที่ทำผิดกฎหมาย กฎหมายบ้านเมืองต้องก็เขาก็ต้องรับผิดชอบ ขอกระชับเลยค่ะอาจารย์

แล้วจากนั้นค่อยว่ากันในสถานะการเป็นสมาชิก
ใช่ครับ ครับ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้จบรายการของถามตรงนะคะ
พรุ่งนี้คุณผู้ชมเชียร์ช้างศึกร่วมกันนะคะ
ถามตรงมาอีกครั้งหนึ่งทุ่มตรงวันจันทร์